ดูซิว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
เพราะคาราบาลแดงอยากให้พี่น้องชาวไทยยิ้มได้
และมีแรงใจสู้ต่อไป
มอเตอร์ไซค์คือเครื่องมือทำมาหากินของคนไทยทุกคนเลยครับ
คุณจะเป็นเด็กเสิร์ฟคุณจะเป็น messenger ทำงานบริษัท ค่ะ
คุณก็บิดมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน นะครับ จริง
เพราะฉะนั้นเราก็แจกมอเตอร์ไซค์เป็นเครื่องมือสร้างอาชีพ

หากคุณอยากได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพ
หรือไม่อยากพลาดโชคใหญ่ทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งฝามาลุ้นโชคกันเยอะนะพี่น้อง
โอ้ย

อะไรเนี่ยมาพิมพ์อะไรแชทอะไรอยู่ตอนนี้

ตรงปก แน่นอน ตรง ปกอะไรอะนี่ นี่มาคุยกับสาวในเวลางาน นี้ได้ไงอะ เออ เอ

คุยกับเพื่อนพี่น้องที่เขาส่งฝามาเนี่ย

ที่บอกว่าตรงปกก็คือของรางวัลของเรา
ตรงปกอย่างแน่นอนถ้าได้ไปแล้วก็

มาดูมาดูกับเราในช่วงนี้จะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดี
ฝาคาราบาลแดงก็อย่าลืมส่งมา

เออก็บอกแค่นี้ก็เข้าใจแล้ว
ให้อภัยก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ทำอะไรอยู่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว

ยกเว้นผู้บริหารของคาราบาลแดงคุณ กมลดิษฐ์เออ
เราจะตอบคำถามว่าใครจะเป็นผู้โช

รินรำ เห็นไหมคำตอบมันชัดเจนมากเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนโชคดีจริงๆ

ดีด้วยแต่ถึงแม้ว่าบางท่าน

อาจจะยังไม่ได้โชคดีวันนี้อย่าเพิ่งท้อใจไป
ยังมีโอกาสเพราะของรางวัลเขาเยอะ
มอไซค์ร้อยคันนะและยังมีรางวัลใหญ่ก็คือได้ลุ้นล้านสามครั้ง

ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยง่ายนะคะ
เพียงแค่เขียนบีบส่งเขียนบีบส่ง

ถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวเราไปฟังกติกาชัดๆอีกครั้งค่ะ
อเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียน
ด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ
ที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
สิบนาที ไม่ยากไม่ยาก กติกาก็รู้กันแล้วแต่สำคัญคือใครดื่มเรียบร้อยแล้วนะ ต้องอย่าทิ้งฝา ส่งมาให้เราได้จับรางวัลกัน ไม่ยากครับ
เพราะจับจริงแจกจริงส่งจริงแล้วก็ได้จริงจ้า
แต่จะบอกสั้นนะอิจฉาสลากเหมือนกันนะ
ยังได้กินเธอแล้วเมื่อไหร่นะเราจะกินข้าวอะ

ถ้าอยากกินข้าวอย่าดูอะไรดีติดตามกันเลยกับตลอดข่าว